มาดูข่าวใหญ่ประเด็นดังที่ตอนนี้คนกำลังติดตามอยู่ว่า

เป็นประเด็นสัมพันธ์เฉา
สวาสตร์ระหว่างพอโรงเรียนกับนักเรียนชั้นม๒
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครราชศรีมา
และตอนนี้การทำงานมีอยู่สองฝั่งนะฮะ

ด้านตำรวจก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการ

แล้วเขาบอกว่าจะต้องสอบสวนข้อเท็จจริงให้เสร็จ

อันนี้เป็นหน้าที่ของทางสพบัวใหญ่นครราชศรีมาเขา

และถ้านะคะถ้าเป็นเรื่องจริงเรื่องที่เปิดเผยออกมา

พรากผู้เยาว์อาณาจารย์หรือว่าข่มขืนเด็กหญิงอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี

นั่นก็คือทางด้านของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษานครราชศรีมา
ก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
โดยนายสนองสุดสะอาดผู้มนวยการสำนักงานเขตพื้นที่
การประถมศึกษานครราชศรีมาเขตหก
ตอนนี้บอกว่ามีการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริง
ความคืบหน้าล่าสุดนะครับ
ทางผู้มนวยการโรงเรียนยังถือว่าเป็นผู้ถูกกล่าวหา

ได้โทรศัพท์เข้ามาแจ้งให้ตนเองทราบ
โดยตรงนะต่อสายตรงมาถึงทางผอสำนักงานเขตพื้นที่
การปฐมศึกษานครราชศรีมา
โดยบอกว่าได้รับทราบคำสั่งให้ไปช่วยราชการที่สพปเขตหกแล้วครับ
แต่ที่ยังไม่มารายงานตัวเนื่องจากป่วยเจ็บคอไอและมีเสมหะ
เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดชายภูมิอยู่
ตอนนี้แพทย์ได้ตรวจรักษาและนำเสมหะเข้าตรวจห้องแล็บ
เพื่อดูว่าป่วยเป็นวรรณโรคหรือไม่
และจะได้นำใบรับรองแพทย์ไปยืนยันและเซ็นรับทราบคำสั่งย้าย

แบบนี้นะ อ่าฮะคือเจ้าตัวเนี่ยโทรมาบอกผอสำนักงานเขตพื้นที่ เป็นเรื่องของคำสั่งย้ายก่อน

รู้แล้วคำสั่งรู้แล้วทราบแล้ว
แต่ตอนนี้ป่วยอยู่ขอรักษาตัวก่อนไม่รู้ว่าจะเป็นวรรณโรคหรือเปล่า
เพราะตอนนี้พอสาวคนนี้ไม่ได้เข้ามาที่โรงเรียน
ไม่ได้เข้าไปทำงานที่สพปที่ย้ายไปนะ
คือไม่ได้เข้าทั้งทำงานที่โรงเรียนเดิม
และสังกัดที่ย้ายไปใหม่นี่ก็ยังไม่ได้ไปทำเลย

สำหรับการสอบสวนข้อเท็จจริง
พอสนองบอกว่าจะต้องดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา
และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายไม่มีการช่วยเหลือ

ซึ่งหากผลสอบพบว่ากระทำผิด
จะถูกดำเนินการทางวินัยร้ายแรงถึงขั้นไล่ออก
และจะถูกดำเนินคดีอาญาด้วย
เพราะว่าสืบไปประวัติเก่าก็มีเกี่ยวกับเรื่องที่โรงเรียนเก่า
แล้วก็มีอะไรกับ
ไม่รู้ว่ามีอะไรขนาดไหนกับเด็กปหกเหมือนกัน

และเป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้ต้องย้ายมาอยู่โรงเรียนนี้

แล้วก็มาก่อเหตุลักษณะคล้ายกันอีก
ก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริง
ทีนี้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงขึ้นมาแล้ว
คณะกรรมการก็ต้องรวบรวมหลักฐาน
เมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไปสอบปากคำพยานในพื้นที่เพิ่มเติม
ก็ประกอบด้วยครูและก็นักเรียนในโรงเรียนเดียวกันนี่แหละนะคะ
ซึ่งยืนยันเหมือนเดิมจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
นายสุภพงศาจันทรังเป็นรองพอสำนักงานเขตเปิดเผย
บอกว่าจากการสอบสวนข้อที่จริงลงพื้นที่ไปสอบปากคำ
กรรมการสถานศึกษาสี่คนนักเรียนแล้วก็เพื่อนสนิทอีกสามคน
หมายถึงเพื่อนสนิทของเด็กนักเรียนมสองนะคะสามคน
เบื้องต้นพบว่ามีมูลความจริงเหมือนกัน
เข้าข่ายพอคนดังกล่าวมีพฤติกรรมชู้สาวกับเด็กม๒
โดยมีความสนิทสนมกันเป็นพิเศษเพื่อนเล่าให้ฟังแบบนี้

โดยเพื่อนระบุว่าเคยเห็นไปเที่ยวกันแบบสองต่อสองด้วย

แล้วก็ไปสอบถามครูชำนาญการพิเศษ
แล้วก็เป็นรักษาการผอโรงเรียนแห่งนี้แล้วนะ
เพราะว่าพอเฉาถูกโยกถูกย้ายแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปถามรักษาการพอโรงเรียน

นายมงคลเปิดเผยบอกว่าเพิ่งรู้จักกับพอเฉาเนี่ย
ผมขอเรียกแบบนี้นะพอเช้า

หลังมีเรื่องพอเฉาได้โทรศัพท์มาหาตน
และบอกว่าเราทำงานด้วยกันได้ไม่นาน
ต้องเกิดปัญหาขึ้นฝากดูแลโรงเรียนด้วย
สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นและลงในโซเชียล

ที่สนิทสนมกับเด็กนักเรียนหญิงม๒
คนดังกล่าวเป็นคนโพสต์
และจนถึงขณะนี้เด็กทั้งสองคน
คือเด็กม๓แล้วก็เด็กม๒

อันนี้รักษาการพอโรงเรียนปัจจุบันนี้เปิดเผยนะครับ
ส่วนทางเรื่องของคดีตำรวจก็รับมาเรียบร้อยแล้ว

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบัวใหญ่
บอกว่าได้รับคำสั่งจากผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสาม
ให้ตั้งชุดสืบสวนข้อที่จริงขึ้นมาแล้ว
และจะต้องรายงานผลให้ทราบภายในสามวัน

จะต้องดำเนินคดีในข้อหาพรากผู้เยาว์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
คดีนี้ตำรวจบอกว่าสามารถดำเนินคดีได้ทันที
ไม่ต้องรอให้เจ้าทุกข์มาแจ้งความ

ตอนนี้ครอบครัวของเด็กมสองเขายังไม่ได้มาแจ้งความเองนะคะ

คุณแม่ยังไม่ได้มาแจ้งความพรากผู้เยาว์อนาจารย์
ข่มขืนเด็กหญิงอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
แต่ว่าเจ้าพนักงานสอบสวนบอกว่าสามารถกล่าวโทษได้เลย
หากสอบสวนแล้วปรากฏชัดว่าพบความผิดจริง
และตอนนี้เองพอเช้าคนนี้ยังไม่มาพบพนักงานสอบสวนเลย
ที่สพบัวใหญ่เขาก็กำลังรออยู่
พูดถึงผู้ปกครองพูดถึงคุณแม่ของเด็กหญิงมสองคนนี้
ออกมาเปิดเผยนะครับว่าหลังทราบข่าวเธอรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก
ลูกสาวไปมีสัมพันธ์คบหากับเป็นแฟนกับผู้มนวยการโรงเรียน
ส่วนตัวไม่เชื่อว่าลูกสาวจะมีพฤติกรรมเช่นนี้
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจเกิดจากผู้ที่ไม่หวังดีกับครอบครัวเธอก็ได้
ดังนั้นต้องหาต้องสอบถามรายละเอียดกับลูกสาวซะก่อน

หากลูกสาวยืนยันว่าจริงหรือไม่จริงก็จะต้องเชื่อลูกสาว
ขณะนี้ลูกสาวเดินทางไปที่บ้านยายที่จังหวัดสกลนคร
เนื่องจากไม่กล้าไปโรงเรียนหนังสือไม่กล้าไปเรียน
สำหรับผู้มนวยการโรงเรียนคนนี้ก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
คุณแม่บอกแบบนี้ฟังเสียงคุณแม่นะฮะ
ยังไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่ายังไม่รู้ ที่เขาพุ่งเป้ามา ว่าเป็นลูกสาวของคุณแม่เนี่ยคุณแม่คิดยังไงครับ แม่ก็คิดว่าเขากล่าวหาลูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็คิดอยู่นะ
ว่ามันไม่ใช่แม่แท้มันเป็น แม่ผัวเก่า
เขาก็เลิกไปแล้วจะมากล่าวหากันไหนมันไม่ได้

คือรอ รอฟังลูกก่อนหรือยังไงครับ?
รอฟังลูกก่อนว่ามันจะพูดยังไงแบบไหน
ถ้าไม่รู้ก็คือไม่รู้ถ้ามันบอกว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่กับมัน

บอกว่าลูกไปอยู่กับยายไม่กล้าไปโรงเรียนนะครับ
ตอนนี้เด็กม๒เด็กหญิงม๒ก็ยังไม่มาโรงเรียน
เด็กชายม๓ซึ่งเคยคบหากับเด็กหญิงม๒ก็ยังไม่มาโรงเรียน
พอเช้าก็อ้างตัวว่ากำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกำลังตรวจโรคอยู่
ก็ยังไม่มารายงานตัวในการเข้าทำงานในอีกที่หนึ่ง
ก็คือสพปเขตหกนะครับ
ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือเด็กที่ตกเป็นข่าว
ก็ต้องช่วยนะตามสิทธิ์ตามกฎหมาย
ตามพรบคุ้มครองเด็กปี สองพันห้าร้อย
เพื่อให้ได้รับสิทธิที่พึงมีต่อไป
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายกำลังร่วมมือกัน
ในการเคลียร์ประเด็นเคลียร์คดีนี้อย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับ